สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้เรามีคาดการณ์ทิศทางของพายุสองลูกนะคะ
ที่มีโอกาสพัดเข้าไทยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้นะคะพายุทั้งสองลูกค่ะอยู่บริเวณแหลมยวนค่ะคุณผู้ชม

แต่หลังจากนี้ปัจจัยสำคัญ
ถ้าเกิดว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ
แผ่พัดลงมานะคะจะทำให้พายุลูกนี้เนี่ย
หัวกดลงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ผัดเข้าประเทศไทยของเรา
ทิศทางเนี่ยคล้ายกับพายุโนอึนที่ก่อนหน้านี้พัดเข้าประเทศไทยนะคะ
ถ้าพายุสองลูกนี้นะคะก็คือพายุจันหอมและพายุหลินฟ้าเนี่ย
พัดเข้าประเทศไทยของเราค่ะจะทำให้ช่วงกลางเดือนมีฝนตกหนักค่ะคุณผู้
เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันเอาไว้ด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาขยะพลาสติกยังถือเป็นปัญหาใหญ่ของโลกนะคะ
ล่าสุดนะคะรัฐบาลสหราชอาณาจักรค่ะ
เตรียมแบนพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งค่ะ
อย่างเช่นหลอดนะคะแล้วก็ช้อนซ่อมพลาสติกค่ะ
เพื่อลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ